มีอีกหนึ่งคดีค่ะที่นายอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ก็เป็นคนช่วยเหลือแล้วก็เดินหน้าเรื่องคดีความให้เหมือนกันนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดลำปาง
ตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อย
คือคุณแม่ของเด็กผู้หญิงอายุ สิบห้า ปีเรียนอยู่มสามตอนนั้น

บอกว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยทางฝ่ายปกครองของโรงเรียนเป็นคุณครูสองคน
มาเรียกให้ลูกสาวตัวเองเข้าไปพบ
แล้วก็เปิดคลิปภาพให้ดูเป็นคลิปภาพโป
ผู้หญิงกับผู้ชายกำลังมีเพศสัมพันธ์กันอยู่
แล้วก็ถามลูกสาวของคุณแม่ว่าใช่เธอไหม

ลูกสาวของคุณแม่ก็บอกว่ามันไม่ใช่
รูปร่างหน้าตาทรงผมมันก็ไม่ใช่

ผู้ปกครองที่เป็นผู้หญิงสองคนนี้เรียกคุณแม่ไปพบ

คุณแม่ก็ยืนยันว่าไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่

ครูบอกว่ามันใช่แน่เลยเนี่ย

ว่าเดี๋ยวจะต้องมีการเซ็นเรื่องของการตัดคะแนนความประพฤติ

คือประมาณว่าบอกว่าเด็กเนี่ย
ทำไมถึงไปถ่ายคลิปโป๊เปลือย

คุณแม่ก็เลยตัดปัญหาด้วยการที่ว่าตัดคะแนนไป
จบม๓อยู่แล้วเดี๋ยวให้ลูกย้ายโรงเรียน
เพราะย้ายแล้วนะคะตอนนี้ไปเรียนปวชอยู่ที่อื่น
แต่ก็นึกว่ามันจะจบแค่นั้นมันไม่จบ

ก็เรียกลูกสาวคุณแม่ไปอีกรอบนึง
คราวนี้หนักกว่าเดิมค่ะคราวนี้
ให้น้องผู้หญิงเนี่ยปลดกระดุมเสื้อแล้วก็เปิดเสื้อออก

เอาคลิปที่เป็นคลิปโป๊มาเทียบกันเลย
แล้วดูว่าหน้าอกของน้องกับหน้าอกของคนที่อยู่ในคลิป

ก็เลยขอเปรียบเทียบหน้าอกของเด็กอย่างนี้หรอ?
ดูหน้าอกเด็กอะค่ะเด็กอายุไม่ถึงสิบห้าอยู่มสามอะ
คุณแม่ก็เลยบอกว่าแบบนี้ไม่ได้นะ

คุณแม่ไปยื่นเรื่องที่ผู้มนุยการโรงเรียน
ไปยื่นเรื่องกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ผ่านมาเป็นปีค่ะไม่มีความคืบหน้า
วันนี้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม

ไปพบกับพันธ์ตำรวจโทสมควรเกรดเทศ
รองผู้กำกับการฝ่ายสอบสวนสภ.เมืองลำปาง
เพื่อติดตามความคืบหน้าคดีนี้นะคะ
ฟังเสียงคุณแม่ของผู้เสียหายค่ะ คือจริงๆตำรวจรู้ไหมว่า
จุดประสงค์ของแม่คือ จุดประสงค์แม่ก็คือว่าอยากรู้ว่าครูเอาเว็บมาจากไหน แล้วการกระทำของคุณครูเนี่ย มันมันมันมันใช่แล้วหรือเปล่า ถ้าสมมติว่าตอนนั้นเด็กมันอยู่ในความปกครอง ครับ
ถ้ามันใช่เนอะสมมุตินะครูก็เรียกมีหน้าที่มาเรียกหาคะแนน
เด็กโดนกระทำแล้วคุณครูไม่ทำอะไรสักอย่างเลย
ซึ่งต่อมานะคะคุณผู้ชมเด็กหญิงผู้เสียหาย
ได้มาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนด้วยนะคะ
ก็บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยได้ยืนยันกับครูฝ่ายปกครองไปแล้วว่าไม่ใช่
ว่าหนูไม่ใช่ผู้หญิงที่อยู่ในคลิปโป๊
แต่ก็มีส่วนคล้ายอยู่บ้างแต่ยืนยันว่าไม่ใช่จริง
แต่ครูก็ถามตั้งแต่บ่ายจนเลิกเรียนนะคะ

ก็ยอมรับยอมรับไปให้ตัดคะแนนความประพฤติไปอะไรแบบนี้ค่ะ

น้องเห็นคลิปไหม เห็นแล้วค่ะ คลิปในคลิปเนี่ยเห็นหน้า เห็นแค่ตรงข้างๆค่ะ เออซึ่งเหมือนกันไหมกับตัวเรา ใช่ค่ะ แต่แต่ครั้งแรกเราได้ยอมรับใช่ไหมที่ที่เขียนเป็นว่าเป็นเป็นของเรา ไม่ ค่ะ

ในคลิปหรือว่าครั้งแรกอะ ตอนแรกหนูครูถามแล้วหนูก็ปฏิเสธ
ครูก็ถามประมาณสักบ่ายถึงเลิกเรียนค่ะ ครูครับถามที่น้องไปยอมรับนี่
ก็ถามวนวนไปวนมา เราก็เลยยอมรับอย่างนี้เหรอ?

ไม่ให้ดูคลิปค่ะ ไม่ให้ดูคลิป
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมบอกว่า

ติดใจประเด็นที่ว่าคุณครูฝ่ายปกครองที่เป็นผู้หญิงทั้งสองคนเนี่ย
เอาคลิปโป๊นี้มาจากไหน
เบื้องต้นจากการหารือกับเจ้าหน้าที่และผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ
ก็เห็นว่าการกระทำของครูยังไม่เข้าข่าย
การกระทำความผิดทางอาญาแต่อาจเข้าข่ายความผิดทางวินัย
ซึ่งโรงเรียนจะเรียกครูทั้งสองคนเข้าชี้แจงในรายละเอียดนะคะ
แต่ว่าความคืบหน้าล่าสุดวันนี้เดี๋ยวมีเพิ่มเติม
เพราะว่าทั้งฝั่งของโรงเรียนแล้วก็ฝั่งของผู้เสียหายได้มาเจอกัน
แต่ฟังเสียงนายอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมก่อนค่ะ แต่เบื้องต้นจากการกระทำดังกล่าวนี้เราคาดว่าคงไม่เหมาะสมหรือครับ ไม่มันมันมันยังไม่เข้าข่ายความผิด ทางทางอาญานะเพราะว่าคุณครูเป็นผู้หญิง แต่ว่า มันก็เป็นเรื่องของทางวินัยนะครับที่ก็ต้องไปชี้แจงกันเอง แต่ทางคุณแม่เขาก็โอเคเบื้องต้นเขาก็พอใจ ในการในการ
ได้พูดคุยกับทางผู้ช่วย ครับแล้วเดี๋ยวก็จะนัดกลับมากันอีกครั้งที่ไปเจอเจอคุณครูทั้งสองคนที่ไปเปิดนมเด็กนักเรียนดู ซึ่งล่าสุดวันนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมทางรองผู้กำกับสภ.เมืองลำปางเชิญทั้งสองฝ่ายนะคะมาคุยกัน
ทั้งตัวแทนโรงเรียนทั้งแม่ของนักเรียนหญิงผู้เสียหายไปเจอกันที่สภ.เมืองลำปางเพื่อคุยกัน
พอคุยกันแล้วเนี่ยทางพนักงานสอบสวนสพเมืองลำปางก็ให้ทางโรงเรียนได้ชี้แจง
ทางโรงเรียนได้ส่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนมานะคะแล้วก็นำเอกสารเรื่องนี้มาชี้แจง
ทางโรงเรียนบอกแบบนี้ค่ะ ทางโรงเรียนบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน
เพราะเรื่องนี้มันจบไปนานละ ในวันเกิดเหตุครูสั่งให้เปิดเสื้อจริงๆ อืม
เป็นครูแนะแนวและครูจิตวิทยารวมสองคนซึ่งเป็นครูผู้หญิงทั้งคู่
ปลดกระดุมเสื้อนักเรียนออกแค่หนึ่งเม็ดแล้วดูแผ่นหลัง
เพื่อตรวจสอบเปรียบเทียบกับคลิปภาพโป๊ไม่ได้สั่งให้ถอดเสื้อออกทั้งหมดเพื่อดูหน้าอก
ครูขอยืนยันว่าไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุเป็นเพียงการตรวจสอบเพื่อพิสูจน์ทราบเท่านั้น
ผลสอบก็จบไปแล้ว นักเรียนหญิงคนดังกล่าวกับคนที่อยู่ในคลิปโป๊ไม่ใช่คนเดียวกัน
ดังนั้นเรื่องนั้นมันจบไปแล้วจนกระทั่งมาเป็นข่าวนี้ขึ้นนะคะ
ส่วนแม่ของเด็กนักเรียนหญิงที่มาพบกับทางรองผู้มนุยการโรงเรียนแล้วก็ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ก็บอกว่า
จริงแล้วที่ออกมาเปิดเผยอีกครั้งเพราะอยากจะให้โรงเรียนชี้แจงข้อที่จริงหน่อย
คือมันยังไม่มีคำชี้แจงอะไรมาเลยมีแต่ลูกไปบอกคุณแม่ว่าโอ้เนี่ยโดนเปิดเสื้อนึกออกมา
ทางคุณแม่ก็บอกว่าโรงเรียนชี้แจงหน่อยสิเนี่ยวันนี้ก็ได้รับคำตอบจากรองผู้มนุยการโรงเรียนนะคะ
ก็ได้เห็นเอกสงค์เอกสารอะไรเรียบร้อยคุณแม่ก็เลยบอกว่าก็เข้าใจ
ก็เข้าใจคุยกันด้วยดีจบลงด้วยดีเพราะครูที่ขอให้เปิดกระดุมเสื้อของน้องเนี่ยก็เป็นครูผู้หญิง
อาจจะไม่เข้าข่ายความผิดทางคดีอาญาแต่ก็มีความผิดทางวินัย
แต่ทนายเจมส์นิติธรแก้วโตบอกว่าจริงแล้วมันอาจจะผิดพรบคุ้มครองเด็กนะคะ

เพราะขาดเจตนาไม่ได้มีเจตนาอนาจารย์
แต่พรบคุ้มครองเด็กเขามีอยู่เขามีอยู่
มันอาจจะผิดค่ะมันจะเป็นลักษณะของการกระทำเกี่ยวกับการทารุณกรรมต่อร่างกายหรือจิตใจเด็ก
บังคับคมครูอะไรอย่างนี้ค่ะ
เป็นการกระทำที่มีลักษณะลามกอนาจารย์นะคะ
ไม่ว่าจะได้มาซึ่งค่าตอบแทนหรือไม่ก็ตามเนี่ยมันมีความผิดนะคะ
ตามพรบคุ้มครองเด็กต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามเดือน
หรือปรับไม่เกินสามหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับด้วย
ทนายเจมส์ก็บอกว่าไอ้เรื่องแบบนี้นะก็ขอพูดไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วกัน
ถ้ามีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีกเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะต้องให้เด็กมาถอดเสื้อ
มันต้องมีพยานหลักฐานอื่นสมมุตินะสมมุติว่ามีเด็กคนไหนทำจริงนะ
ก็ไม่ควรจะมาทำแบบนี้ควรที่จะเตือนเด็กสอนเด็กไม่ใช่บังคับให้แบบมาตรวจสอบเปิดเสื้อดูอะไรแบบนี้
หรือว่าถ้ามันเป็นคลิปที่มันไม่เหมาะสมมันลามกอนาจารย์จริงแล้วคิดว่าน่าจะเป็นลูกศิษย์ของเราเนี่ย
มันก็ต้องมีวิธีการในการที่จะให้เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายมาร่วมกันตรวจสอบ
ไม่ใช่มาบังคับเด็กว่าเธอถอดเสื้อสิเธอถอดนู่นถอดนี่หน่อยฉันจะดูว่าร่างกายเธอเหมือนในคลิปไหมอย่างนี้มันไม่ใช่
ยังมีวิธีอื่นนะคะเด็กค่ะอายุไม่ถึงสิบห้าตอนนั้นนะคะ
แล้วทางโรงเรียนบอกโอ้มันจบไปนานแล้วมีผลมาตั้งนานแล้ว
ก็ทำไมไม่ชี้แจงผู้ปกครองกับเด็กเขาตั้งนานแล้วล่ะ
เป็นปีนะคะสิงหาคมปีที่แล้ว
ทำไมต้องปล่อยให้เข้ามาเนี่ยมาถามความคืบหน้าผ่านตำรวจผ่านสื่อผ่านอะไรต่างนานา
ก็ชี้แจงเข้าไปตั้งนานเขาก็จะได้ทราบตั้งนานไม่ต้องมาบานปลายถึงขนาดนี้
สรุปก็เบื้องต้นแน่มีความผิดทางวินัยก่อนนะคะเรื่องของพรบเด็กคุ้มครองเด็กเนี่ยเดี๋ยวว่ากันอีกที